ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าพี่เมฆวินัยไกรบุตรเนี่ยก็
ทนทุกข์ทรมานด้วยอาการ ตุ่มน้ำ พอง เนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับชาว ใต้
น้องชาว ใต้แฟนคลับ ชาวใต้ชาว ไทยรัฐ ป่วย ตุ่มน้ำพองมานานเนี่ยสี่ปีได้ละ
บางช่วงเป็นหนักนี่ถึงขั้นแบบโอ้โหนอนไม่ได้นั่งไม่ได้เลยนะฮะ
งานแสดงงานแสดงต่างแน่นอนว่าไปแสดงไม่ได้อยู่แล้ว
ก็จะขายของขายสินค้าออนไลน์ มีภรรยาคอยช่วยเหลือดูแลอยู่ ใช่ค่ะ

คือล่าสุดเนี่ยเพื่อนสนิทของพี่เมฆวินัยไกรบุตรก็คือพี่หนุ่มคงกระพันธ์
ซึ่งก็เป็นทั้งดาราเป็นพิธีกรมีรายการด้วยนะฮะ
แล้วก็เคยไปสัมภาษณ์นี่ฮะมีอยู่เทปหนึ่งนะฮะ
ไปสัมภาษณ์อาจารย์ภัยศาลแสนชัย
ซึ่งเป็นเจ้าของฉายาคนระลึกชาตินิมิตพิษสวงศ์
ซึ่งก็จะคอยเปิดเผยเรื่องราวลับเกี่ยวกับนิมิตสื่อสารสวรรค์นรก
รู้เรื่องของเจ้ากรรมนายเวร ของคนที่ขอมาให้ช่วย
ซึ่งจากนิมิตของอาจารย์ภัยศาลเนี่ย
ก็ทำให้สามารถได้ข้อมูลของหลายคนที่เขามีเหตุขึ้นกับตัวเอง
และได้รับการช่วยเหลือจากนิมิตของอาจารย์ภัยศาลจนหายป่วยก็มี
บางคนจะตายรอดชีวิตก็มี ชีวิตที่เจอเคราะห์กรรมหนัก ได้รับการช่วยเหลือ
โดยอาจารย์ภัยศาลก็มีเป็นแบบนี้มาสี่สิบกว่าปี
พอคุยไปคุยมาก่อนจบรายการนี่พี่หนุ่มคงกระพันธ์
ก็เลยถามอาจารย์ภัยศาลเกี่ยวกับอาการของเพื่อนสนิท
เมฆวินัยไกรบุตรพระเอกร้อยล้าน พระเอกหนังนางนาคนี่นะ
เรื่องนั้นดังมากนะฮะตกลงพี่เมฆเนี่ยเป็นอะไร
ตุ่มน้ำพองที่ขึ้นเต็มตัวทุกข์ทรมานรักษายังไงก็ไม่หายสักทีนี่
ปีแล้ว นี่คือสิ่งที่เล่าได้ที่เบื้อง อาจารย์วินัยไกรบุตรเพื่อนผมอะ เป็นอะไรอะอาจารย์วินัยไกร
เป็นพระเอกร้อยล้านเขาเป็นพระเอกหนังเรื่องนางนาคเลย
แล้วอยู่ๆป่วยด้วยโรคอะไรก็ไม่รู้ ตุ่มขึ้นทั้งตัวเลย
คือเป็นโรคภูมิแพ้ชนิดหนึ่งที่ร่างกายเข้าใจว่าผิวหนังเป็นศัตรู
แล้วก็เป็นตุ่มขึ้นเต็มตัวเลยทุกข์ทรมานมาก
แล้วก็ไม่หายสักทีอาจารย์สามปีแล้ว
อ้าวถ้าเขามาได้ให้เขามาถ้าเขามาไม่ได้ก็

ได้ครับ
นี่ฮะคือพี่หนุ่มก็อยากจะให้อาจารย์เนี่ยช่วยดู เรื่องของเพื่อนให้หน่อย
ว่าเออทำไมทนทุกข์ทรมานแบบนี้นะมันมีเจ้ากรรมนายเวรแบบไหนอะไรยังไงไหม
ถ้ารักษาให้หายได้จริงเนี่ยเดี๋ยวพี่เมฆบอกจะไปกราบอาจารย์ภัยศาลเลย
อยู่ที่จังหวัดลำพูนนะอาจารย์ภัยศาล นี่ฮะ ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยทางอาจารย์ภัยศาล คนระลึกชาตินะฮะ
คนระลึกชาตินิมิตพิษวงศ์เนี่ยนะก็เลยบอกมายังพี่เมฆวินัยบอกว่า
ถ้าเกิดอยากจะหายดีเนี่ยต้องไปไหว้พระห้าวัด
นี่ล่าสุดน้องเลิฟนะฮะระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราก็ไปหาพี่เมฆวินัยไกรบุตรมา
เพราะอาจารย์ภัยศาลบอกให้ไปไหว้พระห้าวัดนะ
มีวัดบางโคร่นอกที่บางคอแหลมนะฮะ
ให้ไปกราบรูปเหมือนหลวงปู่พุ่ม
วัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหาร
หรือว่าวัดสามปลื้มให้ไปกราบรูปเหมือนสมเด็จท่านเจ้ามา
วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์ให้ไปกราบรูปเหมือนสมเด็จพระวรรณรัตน์หลวงปู่กิมเฮง
แล้วก็วัด ราชสิทธารามหรือวัดพลับฝั่งทนนะฮะ
ให้ไปกราบรูปเหมือนสมเด็จพระสังฆราช สุกไก่เถื่อน
แล้วก็อีกหนึ่งวัดนะครับวัดระคัง
ให้ไปกราบรูปเหมือนสมเด็จโตพรมรังศรี
พี่เนกวินัยบอกไปมาครบหมดแล้วนะฮะ แล้วถ่ายรูปทุกวัด กับพระพุทธรูปทุกวัด
ภัยศาลเรียบร้อย รอให้อาจารย์เนี่ยช่วยดูให้เกี่ยวกับกรรมเก่าอ่านี่เจ้ากรรมนายเวรต่างๆตอนที่ไปคุยกับพี่เมฆนะฮะทุกวันนี้อาการก็นี่ยังหนักอยู่นะ พี่เมฆบอกยอมรับว่าพอพี่หนุ่มคงกระพันได้คุยกับอาจารย์ไพศาลให้และให้ไปกราบพระห้าวัดในวันอืม เดียวเนี่ยก็ไปทำทุกอย่างนะฮะก็มีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อยากจะหายเพราะเป็นแบบนี้มาสี่ปีกว่าแล้วถ้าอาการดีขึ้นจนถึงขั้นแบบเดินได้นะ
เดี๋ยวจะไปกราบอาจารย์ภัยศาลที่จังหวัดลำพูนเลย นี่แล้ววันนี้เนี่ยพอ เขารู้ข่าวเรื่องอาการพี่เมฆยังไม่ดีขึ้น
มีคนนึงมาแนะนำพี่เมฆนะฮะ อาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต เออเขาเอาสมุนไพรมาแนะนำ ค่ะ ค่ะ
บอกให้เอาสมุนไพรเนี่ยไปฉีดพ่นตามร่างกายการันตีว่าเดี๋ยวอาการคันบาดแผลต่างจะดีขึ้น
ภายในเจ็ดวันสิบวัน พี่เมฆบอก นี่ผมก็แม่ สองจิตสองใจ เลยบอกอาจารย์เอกฝ่ามือพลัง
จิตไปว่าถ้าเกิดใช้แล้วอาการมันแรงมากขึ้นเนี่ยนะ ผมจะฆ่าตัวตายเลยนะแค่นี้ก็ทรมานพอแล้ว
ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว หวังทั้งสองทาง
หวังว่ามันจะไม่ยื้อไปถึงปีหน้าอะไรไม่เอาไม่ไหวแล้ว

ปีกว่าแล้วครับหมดค่ารักษาไปเยอะ
ขายของออนไลน์ก็หมดสัญญาค่ารักษา
ส่วนอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตที่เขาเอาสมุนไพรมาแนะนำให้พี่เมฆ
ใช้ฉีดพ่นตามร่างกายรักษาอาการแผลอาการคันเนี่ยนะฮะ
บอกจะดีขึ้นในเจ็ดวันสิบวันเนี่ย
อาจารย์เอกยืนยันว่ามีผู้ป่วยอาการคล้ายกับพี่เมฆ

มุนไพรที่นำมาให้ใช้จะช่วยอาการคันให้ทุเลาลงได้

ผ่านงานวิจัยทดลองมานานหกปีมีการรับรองถูกต้อง
คือถ้าเกิดใช้แล้วไม่หายเนี่ย
จะเลิกเป็นรือสีทันทีอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตเขาบอก

โรคของที่พี่วินัยเป็นเนี่ยเขาเรียกว่ามันเกิดจาก เซลล์มันเสื่อม
ภูมิคุ้มกันมันไม่ไม่มีนะครับ
เลือดขาวมันเยอะเม็ดเลือดแดงมันผลิตออกมาน้อย

เดี๋ยวก็จะแห้งภายในวันสองวันสามวันก็จะเปลี่ยนแปลง
นี่คือสิ่งที่อาจารย์มาช่วยนะฮะ

อาจารย์เป็นคนเดียวในโลกที่รักษาตาบอดได้

ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ ค่ะ แต่พี่เมฆก็บอก

ทดลองใช้ไปจริงแล้วแกเป็นหนักกว่าเดิมเนี่ยแกบอก
ไม่ไหวนะมัน จะฆ่าตัวตายแล้วเนี่ยก็ไม่ไหวแล้วนะ
พี่เมฆถ้าจะลองก็ลองตรงจุดเล็กน้อยก่อนนะ
ค่อยนะคะ อย่าเพิ่งไปทั้งตัวนะ

คือหรือพี่เมฆถ้าจะลองใช้ลองปรึกษาแพทย์ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญผู้รู้ก่อน
อะไรนิดหน่อยเกิดสมมุติแพ้โดยที่ไม่รู้ตัวเนาะ
ส่วนผสมโดยที่ไม่รู้อะไรอย่างนี้กลัวว่าเดี๋ยวมันจะแบบลามเริ่มอะไรอย่างนี้

โดนเสื้อโดนผ้าแกยังคันเลยอะ
กันนะ ยังไงก็ถ้าเกิดจะลองจริงจริง ใช่ค่ะ

นึงนะคะเช็คดูว่ามันได้ไม่ได้ยังไงเนาะ

อะไรยังไงเนี่ยเออมันแบบไหนยังไงนะ

อาจารย์ภัยศาลอยู่ที่บ้านท่าต้นงิ้ว ตำบลปากบ่องอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะฮะ อ่าคือ
อาจารย์ภัยศาลเนี่ยจะมีคนมาหาเยอะให้ช่วยดูหน่อยว่า
ชาติที่แล้วเขามีเจ้ากรรมนายเวรเคยทำอะไรยังไงไว้
เขาถึงทุกข์ทรมานในตอนนี้แล้วต้องแก้กรรมยังไงอย่างนี้
พี่หนุ่มคงกระพันธ์มาสัมภาษณ์ออกรายการของพี่หนุ่ม
ก็เลยฝากถามอาการของเพื่อนรักคือพี่เมฆวินัยไกรบุตร
อาจารย์ภัยศาลเลยบอกให้ไปไหว้พระห้าวัดก่อนในวันเดียว
ตามวัดที่บอกไปนะฮะ อาจารย์ภัยศาลเนี่ย
วันนี้ลูกศิษย์มาสักครู่อย่างที่เห็นนะมาเป็นสิบเลยครับ
นั่งรออยู่ทุกวันแบบนี้นะฮะมาช่วยให้มาขอให้ช่วย นิมิตดูให้หน่อย
เกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรจะได้ขออโหสิกรรมกัน
อาจารย์ภัยศาลบอกที่เนี้ยที่แนะนำให้คุณเมฆวินัยไกรบุตร
ไปไหว้พระห้าวัดซึ่งอยู่ในกรุงเทพนั่นแหละภายในหนึ่งวัน
แล้วให้ถ่ายภาพกับพระพุทธรูปองค์จำลองเพื่อเปิดกรรม
แล้วให้ส่งมาให้ด้วยเนี่ย เรื่องนี้ ให้ทำเฉพาะวันพระ
แล้วเดี๋ยวจะเริ่มดูนิมิตให้ในวันพระต่อไป
ซึ่งก็เริ่มดูไปแล้วตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าตุลาคม
เดี๋ยววันพระอีกรอบนึงต้องดูอีกทีนึง
คือวันจันทร์ที่หกพฤศจิกายนนะโดยจะนั่งนิมิตให้อีกครั้งหนึ่งก็เสร็จแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะทราบแล้วถึงกรรมที่คุณวินัยเนี่ย
เขาเผชิญอยู่เนี่ยคือกรรมอะไร
พอดีภรรยาเขาโทรมา ครับ ผมบอกให้เขาไปกราบพระนะ
กับพระโลกศักดิ์สิทธิ์แถวกรุงเทพนะ ประมาณห้าวัน ครับ
แต่เห็นว่ากลับจะครบแล้วใช่ไหมตอนนี้?

แต่อาจารย์ก็ยังไม่ยังไม่ได้นิมิตนี้ใช่ไหม

หรือมีใครบอกพี่เมฆวินัยไกรบุตรหรือเปล่า

อาจารย์ภัยศาลบอกที่ถ่ายภาพไว้ห้าวัดเนี่ยต้องส่งมาให้ให้ครบด้วยนะ

จะได้ทำพิธีเปิดกรรมได้นะครับ
อาจารย์ภัยศาลบอกว่าตัวอาจารย์ภัยศาลไม่ใช่หมอดูนะครับ
ไม่ใช่ร่างทรงด้วย ไม่ใช่นักปฏิบัติธรรมด้วย ค่ะ

มีนิมิตรคือไม่รู้มันมันเริ่มมาจากยังไง

มิตเหมือนกับมองเห็นฝันหลับตาแล้วมองเห็นมียานเพ่งไปมองเห็น
เป็นแบบนี้ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะฮะ
นิมิตถึงเรื่องราวต่างได้ที่แรกบอกใครไม่มีใครเชื่อ
จนเขาเห็นกันจริงว่าเออแกเห็นจริงแกบอกถูกจริงแกแก้ให้ได้จริงเนี่ย
คนถึงเชื่อแล้วก็มาหาเยอะทุกวัน
จนไม่มีเวลาพักผ่อนเพราะว่าบางทีเนี่ยโอ้โหอยากจะหยุดอยากจะพัก
ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าคนที่เขามาเนี่ยเขาเป็นทุกข์จริง
ก็ต้องช่วย เมื่อสักครู่นี้มีอะไรนะ ค่ะ

เริ่มมีนิมิตตั้งแต่ปีสองห้าสองสี่สื่อสารระหว่างโลกวิญญาณกับโลกมนุษย์
แต่อันนี้ สัมผัสที่หกด้วยเห็นไหม
นิมิตจะมีครูบาคันธาคันธาโรอันนี้เป็นชาวญี่ปุ่นเหรอคะ?

แล้วก็มีพญาพังคราชพาไป
ก็เดี๋ยววันพระ ครั้งต่อไป ถ้าได้ภาพจากพี่เมฆวินัยที่พี่เมฆวินัยที่ไปไหว้พระครบห้าวัดเนี่ย อืม
พฤศจิกายนอาจารย์ภัยศาลบอกเดี๋ยวก็จะดูให้อีกครั้งหนึ่งแล้ว
ทีนี้ก็จะรู้แล้วว่าไอ้กรรมเก่าของพี่เมฆวินัยเนี่ยคืออะไรจะได้ไปแก้กันถูก